ไม่ว่าจะเป็นรายเดอร์วินมอเตอร์ไซค

อย่าได้ขึ้นทางเท้าเชียวนะ
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้

ราคาก๊าซหุงต้มครับโดยมาตรการตรึงราคา
ก๊าซหุงต้ม สี่ร้อยยี่สิบสาม บาท

มันจะสิ้นสุดลงสิ้นเดือนนี้แล้วคุณผู้ชม

ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการ

ที่ดูแลกำกับนโยบายพลังงาน

คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ที่ทำหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติดูแลความ
มั่นคงด้านน้ำมันและมีกลไกกองทุน

ทางต่างในช่วงต้นสัปดาห์หน้า

จะมีการต่ออายุมาตรการตรึงราคา

เพื่อบรรเทาค่าครองชีพของประชาชน

มอเตอร์ไซค์ครับที่ชอบขึ้นฟุตปาดเนี่ย

เพื่อสอดส่องการทำผิดของบรรดา

ก็คือปากซอยรัชดาพิเศษสามสิบหก

เขตจตุจักรแล้วก็มีที่โรงเรียน

เขตภาษีเจริญถนนเทพารักษ์

เพชรบุรีเก้าเขตราชเทวีครับ

ขี่ย้อนสอนขี่ขึ้นทางเท้า

และส่งข้อมูลไปยังฝ่าย

ไม่มาจ่ายค่าปรับในสามสิบวันเนี่ย

สามารถต่อทะเบียนประจำปีได้

จุดทั่วกรุงเทพเร็วนี้ด้วยนะครับ

หรือทททเปิดตัวกิจกรรม

สัมผัสประสบการณ์ศิลปะการต่อสู้

ประจำพื้นถิ่น สี่ จังหวัด

มีมวยชายาของสุราธานี
มวยโคราชของนครราชศรีมา

และมวยลบบุรีจังหวัดลบบุรีครับ

สร้างรายได้ให้แต่ละท้องถิ่นอีกด้วยครับ